แต่ว่าไม่รู้ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นนี้

เพราะว่ามีอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่น
ไหหม่าที่เคลื่อนเข้าถล่มฟิลิปปินส์ไปแล้ว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ

สวัสดีครับแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับ

คุณผู้ชมครับในระยะนี้อย่างที่ได้เน้นย้ำไปเป็นช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านฤดู
การตรวจสอบสภาพอากาศนั้นยังคงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โดยเฉพาะตอนนี้เองปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

ก่อนหน้านี้ร่องนี้ได้มีการเลื่อนลงไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ขณะนี้ได้มีการเลื่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ขณะนี้เองได้มาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้ในบริเวณดังกล่าวจะมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้เองครับมรสุมฤดูฝนยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าจะพัดแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
แน่นอนครับตอนนี้ยังคงมีกำลังแรงนะครับเพราะว่ายังคงถูกเหนี่ยวนำจากเรื่องของพายุที่มีการก่อตัวขึ้น
จากการตรวจสอบล่าสุดก็ทำให้เกิดคลื่นสูงในหลายจุดละทีเดียว
ชาวเรือที่จะเดินเรืออาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้บริเวณทะเลอันดามันรวมไปถึงบริเวณทะเลอ่าวไทยบางจุด
คลื่นยังคงสูงนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นี่คือสถานการณ์ฝนสถานการณ์เรื่องของคลื่นที่ยังคงต้องเฝ้าจับตาต่อในวันนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าสถานการณ์คลื่นก็จะค่อยอ่อนกำลังลง

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถ้าหากเราดูจากภาพกราฟิกจะสังเกตว่าปรากฏพื้นที่สีเขียวก็คืออากาศเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิพื้นราบไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ปรากฏอยู่ตามหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนใหญ่บริเวณพื้นที่ขอบฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกของพื้นที่ภาคเหนือ
จุดที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยจะอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้จากการตรวจสอบในวันนี้
พบว่าสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ช่วงนี้หลายจุดหลายพื้นที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
ยังไงก็อยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกหน่อยนะครับ
เรามาดูกันในแต่ละภาคนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนครับ
เช้านี้มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อย
ส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณฝั่งตะวันตก
จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีเมฆเป็นบางส่วนเช่นเดียวกันครับ

นะครับนครราชศรีมาชัยภูมิบุรีลำแล้วก็สุรินทร์
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
ราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี
ภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนเยอะขึ้นมาหน่อยครับ
วันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
นะครับ แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในวันนี้มีโอกาสการเกิดฝนถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่

ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ทะเลตอนนี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
วันนี้ลักษณะการเกิดฝนจะคล้ายกับเมื่อวานนี้
แล้วก็จะมีการกระจายตัวของกลุ่มเมฆฝนบางจุดบางพื้นที่
ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงบ่ายแก่
ดังนั้นช่วงเรียกเวลาดังกล่าวใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันทั้งฝนกันทั้งแดดด้วยนะครับ
นี่คือสถานการณ์ในเมืองไทยของเรานะครับ
มาดูกันต่อที่พายุไหหมานะครับตอนนี้อยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ
ประเทศไทยจุดนี้นี่เองนะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
โดยล่าสุดตอนนี้ได้เคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศ
ของพายุไหหมาดนะครับตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เข้าถล่ม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลังจากนี้คาดการณ์ว่าในช่วงวันหยุด
สัปดาห์นี้พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน

หลังจากนั้นก็จะมีการเบนขึ้นไปกินพื้นที่ในหลายจุดหลายมณฑลเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณพื้นที่ดังกล่าวก่อนที่จะไปอ่อนกำลังในแถวบริเวณมณฑลเจ้อเจียง
ใครที่จะเดินทางไปจีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้าต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
และพายุลูกนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างจากเมืองไทยของเรานะครับ
ดังนั้นบทบาทของพายุลูกนี้จึงไม่ได้ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรามากนัก
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ